เรื่องของคนหายหายไปในพื้นที่ป่าอืม
เราก็เคยตามหาน้องชมพู่แบบเนี้ยใช่นะ
แต่ตอนนั้นไม่กี่วันสิบเอ็ดพฤษภาคม
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตะบนกกตู
หายไปจากบ้านสิบสี่พฤษภาคมไปพบศพน้องชมพู่
อยู่บนภูเขาหลังบ้านภูเหล็กไฟ
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายน จากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะฮะ
ร้อยกว่าวัน นะเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุปนะครับ ใช่ค่ะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่คืออะไรนะจากนั้นถึงจะไปต่อนะครับ
วันนี้เราพยายามตามความคืบหน้าทางคดีให้เหมือนเดิมนะครับและพร้อมพร้อมกันเนี่ย
ความเคลื่อนไหวอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ ใช่เป็นมุมคู่ขนานกันไปกับคดีนี้นะคะ
ทุกคนที่ อยู่รอบครอบครัวน้องชมพู่อะนะหรือว่าตัวครอบครัวน้องชมพู่เองเนี่ย
ก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นไปหมดในการติดตามข่าวสารเรื่องนี้ ใช่ค่ะโดยเฉพาะหมู่บ้านกกอกตอน
ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาอะไรทั้งสิ้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งอะไรกับใครเลยนะครับ
แต่ถูกสงสัยในมุมของคุณแม่น้องชมพู่อันนี้เราก็รู้ข่าวกันมานานแล้วนะ
ทุกวันนี้ก็เนี่ยฮะแต่ละคนก็มีชีวิตวิถีชีวิตอะไรก็ว่ากันไป
แต่ลุงพลเป็นที่รู้จักมากขึ้น ป๊อปปูล่ามากขึ้นมีแฟนคลับมากขึ้น
มีคนช่วยเหลือเยอะแยะด้วยความเห็นใจเข้าใจ สงสารหรือว่าอยากให้กำลังใจ
อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ล่าสุดเนี่ยลุงพลนะครับ
จะมีการขึ้นเวทีคอนเสิร์ตร่วมกับนักร้องชื่อดังจินตลาภูลลาภนะครับ
กันยายนนี้นะเราก็เลยไปถามลุงพลหน่อยนะครับ
ว่าเออเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของลุงพลนะครับ
ลุงพลบอกว่ายินดีมากที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งบนเวทีของคุณจินตราภูลลาภ
ซึ่งเป็นนักร้องที่ชื่นชอบมานาน ทุกวันนี้เวลาว่างจากการทำงานเนี่ย
ก็ต้องซ้อมร้องเพลงนะนี่ฮะไปซ้อมในห้องอัดก็มีเพลงเต่างอยเนี่ย
นี่ฮะนี่ที่บ้านก็ซ้อม ลุงพลซ้อมร้องเพลงที่บ้าน ใช่
จะขึ้นคอนเสิร์ตที่เตางอยเนี่ย
กันยายนนี้นะครับลุงพลบอกว่าก็ประมาบ้างนะ ลุงพลบอกว่าตัวเองก็ไม่ได้
ตื่นเต้นมากเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อหลายสิบปีก่อนก็เคยร้องเพลงบน
เวทีมาแล้วเป็นนักร้องนำของวงที่วงดนตรีที่มีกับเพื่อนแต่ก็
ตื่นเต้นบ้างที่ต้องร้องเพลงประกบคู่กับศิลปินดังอย่างจินตรา
ภูลาภมากกว่าไอ้เรื่องร้องเพลงขึ้นเวทีไม่เท่าไหร่แต่จะตื่นเต้น
เรื่องร้องเพลงคู่กับจินตลาภูลลาภ ลุงพลยัง กล่าวขอบคุณทุกคนนะ
ครับที่ให้ความสนใจ แล้วก็เท่าที่รู้มาเนี่ยวันคอนเสิร์ตใหญ่
นะครับจะมีคนมาดูเยอะมากนะครับก็เลยอยากให้คนที่มาดู
เป็นไปได้ในวันขึ้นเวที อยากให้ยายถอนกับยายจำลองนะเพื่อนบ้าน
ที่สนิทชิดเชื้อกันเนี่ยมาเป็นหางเครื่องให้ด้วยมาเต้นอยู่
ใกล้ก็จะดีจะได้สร้างสีสันให้คนดูอันนี้ลุงพลบอกเมื่อ
ครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ก็ยังถามลุงพลนะครับ กระแสแฟน
คลับของลุงพลตอนนี้เนี่ยโอ้โห พุ่งแรงฉุดไม่อยู่
หลังจากที่มีการปล่อยเพลงที่ลุงพลร้องเพลงเต่างอยแล้วมิกซ์
ร่วมกับเพลงเต่างอยต้นฉบับของคุณจินตลาเนี่ย
ผ่านไปแค่สองสามวันนี้ยอดวิวเป็นล้านนะฮะตอนนี้ยอดวิวอะ

ก็เตรียมตัวเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับ
ก็คิดว่าตัวเองน่าจะน่าจะผ่านน่าจะผ่านเวทีนี้ได้ครับ
คือประมาทบ้างไหมครับหรือว่าเคยขึ้นเวทีก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ก็เคย เคยเล่นแบบ วงดนตรีสดมาแล้วอะนะ
ก็เลยก็เลยก็มันก็ห่างมานานแล้วก็ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครั้งแรกในชีวิตครับที่จะมีคนดูเยอะ ส่วนหนึ่งก็มาจาก แฟนเพลง
พี่จินตราภูลาภเยอะอยู่แล้วครับก็จะเป็นเพลงเตางอยครับ
เป็นเพลงเพลงดังประจำเตางอยของเราเลย
ของของจังหวัดสกลนครครับ เป็นเพลงที่ ทางพี่จินตลาให้ผมไป
ไปฝึกร้องโทนผู้ชายมาครับ ครับ เคยร้องมาอยู่แล้วไหมครับเพลงนี้
ก็ร้องบ่อยครับเพลงจินตราเพลงเตางอยก็ร้องบ่อยอืม
แต่มันเป็นเพลงผู้หญิงอะเนาะเราก็ร้องแบบผู้ชายอะ
เรื่องคดีน้องชมพู่นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ถ้านับวันตั้งแต่น้องชมพู่หายตัวไป
สิบเอ็ดพฤษภาคมวันนี้วันที่หนึ่งร้อยแปดแล้วนะฮะ นะครับ ค่ะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยยังไม่ได้สรุปคดีมานะครับยังไม่ได้สรุปว่าสาเหตุการไปเสียชีวิต
แล้วพบศพบนภูเหล็กไฟของน้องชมพู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับลุงพลบอกว่า
ก็ยังเป็นห่วงว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้หรือไม่
ลุงพลบอกว่ากังวลเพราะคดีเนี่ยก็ถือว่ายังไม่จบนั่นแหละ
แปลว่าเมื่อคดียังไม่จบตำรวจยังไม่สรุปคดี
ตัวเองก็ตกเป็นผู้ที่ถูกสงสัยแบบนี้
แต่ตอนนี้ก็สบายใจมากขึ้นที่ในช่วงนี้ได้กำลังใจจากหลายคน
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตำรวจทุกนายที่ยังอยู่ในพื้นที่กกอก
ในการจับคนร้ายให้ได้โดยไวที่สุด
ชีวิตของตัวลุงพลเองแล้วก็ครอบครัวน้องชมพู่ทุกคน

คิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ความสบายใจก็อยู่ที่น่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ที่ว่าเราเราอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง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

แต่เขาจะร้องแบบว่าเหมือนกับกรีดยางไปก็แบบฮัมเพลงไปอะไรอย่างเงี้ย

หรือร้องเป็นกิจลักษณะอะไรของเขาอย่างนี้
ส่วนเรื่องของคดีก็แน่นอนนะคะอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายตัวจริงให้ได้ให้เร็วนะคะเพราะว่ามั่นใจว่าลุงพลเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แน่นอน
หายากหายากอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้เพื่อนทำงานแบบตรงไปตรงมา แล้วก็ หาหลักฐานหาผู้ร้ายได้ไวๆเพราะว่า ความคลางแคลงใจความอะไรในครอบครัวของป้าเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมันจะได้โล่งออกไป
ท่านผู้ชมครับหนึ่งกันยายนนี้นะครับจะมี
งานใหญ่มีคอนเสิร์ตที่พญาเตางอย
นะคุณจินตราภูลาภก็จะมี
ลุงพลนะครับที่ไปร่วมร้องเพลงด้วยนะครับ
ลุงพลบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าอยากจะได้
ยายจำลองกับยายถอน
ชาวบ้านที่สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทยามทุกข์ยามยากเนี่ย

ไปเต้นใกล้หน่อยจะได้อุ่นใจจะได้
สร้างความคึกคักสีสันนี่ฮะ นี่ยายจำลองนะฮะ

เขาก็มาซ้อมเพลงกันอยู่ทุกวันนะ
จะได้ไปสร้างสีสันให้กับทุกคนบนเวทีนะครับ
ถามว่าตัวเองเต้นเป็นไหมก็เต้นไม่ค่อยเป็นหรอก

จำลองบอกถ้าเต้นมั่วมันเนี่ยก็พอได้อะ
เป็นท่าเป็นทางอะไรแบบแดนเซอร์จริงก็ไม่เป็นหรอก
คุณนฤทธิก็เลยบอกถ้างั้นขอซะหน่อยก็แล้วกัน

ยืนยันว่าคือก็จะเป็นกำลังใจให้กับลุงพลอยู่ตลอด
ก็เป็นกำลังใจตลอด
บอกมันลำบากมาด้วยกันอะ
มันก็ทิ้งเขาไม่ได้ อืมร่วมทุกข์

เคยลำบากไม่ใช่ตอนที่น้องชมพู่ยังไม่ได้เป็นอะไรก็ทำ
ก็คบกันมาตลอด
ไม่ได้ว่าน้องชมพู่หายแล้วมาคบกันไม่ใช่ใด

บ่คบกันเฮ็ดคนนำกันน่ะนะ
เห็นคนนำกันรักกันแบบว่าช่วยเหลือกันแบบนี้นะ

ก่อนที่น้องชมพู่ยังไม่ยังมีชีวิตอยู่
ไม่ใช่ว่าก่อนน้องชมพู่ไม่ใช่ว่าหลังน้องชมพู่ก็คือ

ก็คบกันช่วยเหลือกันตลอด
ตอนที่เขายังไม่มีบ้านอะ
เขาไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่
เขาก็ไปขายก็มาปลูกบ้าน
ตอนเขาปลูกบ้านแล้วก็ตอนยังไม่มีอะไรอะ
ที่ดินนี่เขาก็ไปหาเงินมาซื้อเอา

อันนี้เขาซ้อมกันเขาซ้อมกันครับ
เดี๋ยวรอดูภาพซ้อมแบบเต็มแบบมีลุงพลด้วย

แต่ไปดูบรรยากาศโดยรวมของหมู่บ้านกกอกกันหน่อยนะคะ ครับ

ตอนนี้ทีมข่าวของเราที่ปักหลักทำข่าวอยู่ที่นั่นมาอย่างต่อเนื่อง
บอกเลยว่าบรรยากาศค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ
คือก่อนที่จะมีข่าวคดีน้องชมพู่
ณปัจจุบันตอนนี้ที่หมู่บ้านกกอกเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศอะค่ะครับ
บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักในแง่ที่ว่า
คนเขาก็มีนั่นมีนี่ไปขาย
มีตัดกล้วยจากสวนมาวางขายหน้าบ้านอย่างนี้
ก็คล้ายกับว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะคนเดินทางไปเยอะ
ไปให้กำลังใจที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่บ้างแหละ
ไปให้กำลังใจลุงพลบ้างแหละ
ก็มีเสื้อสกรีนไปขาย

มีของที่ระลึกไปขาย
มีร้านอาหารตามสั่งรองรับคนที่จะเดินทางไปอะค่ะ
หมักเม่า แล้วรสชาติมันเป็นยังไงอะ

ก็ถือว่าเป็นการที่ช่วยชาวบ้านไปในตัว

เพราะที่ผ่านมาเป็นไงเดือดร้อน

มาซื้อเสื้อ มีเสื้อขายแวะดูก่อนได้

นี่ค่ะก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่เขา
นี่คนละบรรยากาศกับตอนที่ผมไปเลยนะคุณเขียนมาสอน
นี่แสดงว่าทุกวันนี้ชาวบ้านก็เลยใช้โอกาสตรงนี้ในการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสกันแล้วกัน

หมู่บ้านกกอกเนี่ยคนพูดถึงทุกวัน
อันนี้มีขายเสื้อก็จะโบกเวลามีรถผ่านไปผ่านมา

เขาจะสกรีนต่างผลไม้ก็เยอะ

กล้วยที่กรุงเทพนี่ก็โอ้โหหวีหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่
อยู่นู่นก็ตัดกล้วยจากสวนมาวางขายหน้าบ้านด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ส่วนที่บ้านน้องชมพู่นะครับบรรยากาศที่บ้านน้องชมพู่วันนี้นะครับ
ก็ยังมีผู้ที่เดินทางมาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
วันนี้คุณพ่อน้องชมพู่ได้ต่อท่อน้ำของห้องน้ำใหม่เพิ่มเติมนะครับ
ก็จัดบ้านอยู่ต่อเติมบ้านกันอยู่ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะฮะ
กำลังต่อท่อน้ำกันอยู่นะครับ
วันแล้วนะครับคดีของลูกสาวนะครับ
พ่อน้องชมพู่บอกว่าก็ยังกังวลเรื่องที่ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
แต่ก็มองว่าการที่ตำรวจทำงานมาตลอดสามเดือนเนี่ย
ก็ถือว่าก็ยังมีความหวังอยู่ทุกวันนั่นแหละนะ
เพราะว่าตำรวจก็ยังทำงานอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจะต่อยอดจากของเดิมพยานหลักฐานที่ได้
หรือต้องไปเริ่มสอบสวนใหม่เริ่มทำคดีใหม่

แต่ถ้าจะต้องไปเริ่มต้นกระบวนการใหม่ทั้งหมดเลย

พ่อน้องชมพู่บอกว่ายังมั่นใจว่าตำรวจยังทำงานไม่หยุดนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเข้ามาในพื้นที่ได้เจอมากนักในช่วงนี้
แต่ก็ยังติดต่อพูดคุยโทรศัพท์แจ้งข่าวกันอยู่ ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อว่านายสิทธิชัยปู่ฟ้าย
เป็นญาติยาดของคนในบ้านกกอกนี่แหละ
นิมนต์พระไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับญาติที่เสียชีวิตที่ล่วงลับไปแล้ว
เหตุผลที่นิมนต์พระมาทำบุญก็เนื่องจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาบอกว่า เขาได้ฝันว่าตัวเองเนี่ยเดินทางมาที่บ้านกกอก
โดยในฝันเนี่ยตัวเองถือซองทำบุญ มีแบงค์ร้อยอยู่ในซองอยู่ห้าใบ ก็หยิบเงินทั้งหมดมอบให้กับชาวบ้านคนหนึ่งเพื่อนำเงินไปทำบุญ
พอกลับมาที่บ้านก็ได้กลับไปซักเสื้อผ้า ปรากฏว่าเสื้อผ้าเนี่ยจากสีขาวกลายเป็นสีชมพู ในฝันไม่รู้ว่า ใครจะมาสื่อสารอะไรกับตัวเองยังไง
แต่ก็ตั้งใจว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า มาทำบุญดีกว่าเพื่อขอให้หมู่บ้านสงบสุขร่มเย็นขอให้คดีน้องชมพู่เนี่ยจบลงเร็วๆขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

ลุงพลกินข้าวตอนเช้า

ข้าวเช้ากับไข่ดาวแจ่วบองจ้ะอาหารจานด่วน

ข่ดาวกับแจ่วบองแจ่วบองประเทศไทยจ้า

จ้ามื้อนี้

สวนหลังบ้านลูกนั่งกินข้าวอยู่

หนาลง

Mona. Ngoma.

ค่ะ ป้าแตนก็ ถ่าย เก่ง ลุง พลกินข้าวป้าแตนถ่าย

บอกว่าแจ้วบ้องหน้าลุงพล
แจ่วบ้องหน้าลุงพลเนี่ยมีภาคด้วย

ไปแล้วเดี๋ยวให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง

เตางอย ยายถอน
ยายจำลองสองเพื่อนบ้าน

นะครับนฤทธบุญนิ่มก็อยู่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะบรรยากาศการซ้อม
ที่เต่างอยสาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่าเต่า เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยอายไปใส่พี่มิดอีหลีละเด้อไปสิเลอจะได้ละเออ อำเภอเดียวกัน
นางทำใจนะน้อง ว่าสองเฮาเคียง อย่าใกล้เลย
พิโรม ก่อนสองเฮาเคียงคู่พิ
ขอโชคที่เต่างอยส่งหัวใจข้ามเทือกเขาภูผา
นี่ฮะคือเราก็ยืนยันว่าเราก็ตามความคืบหน้าทางคดีของคดีน้องชมพู่นะครับ
แต่บรรยากาศที่นั่นวิถีชีวิตของชาวบ้านกกอกที่นั่นณขณะนี้มันเป็นแบบนี้จริง
ชีวิตของลุงพลเขาเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แล้วจริง นะ นะคะ
ที่เหลือก็แล้วแต่แนวคิดมุมมองนานาจิตตังค์แล้วฮะเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะแต่สุดท้ายก็จะต้องหาคำตอบให้ได้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่นะคะ